มาดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงนะคะ
คือหักหลบรถที่มันมาตัดหน้ากระทันหันเป็นรถสิบล้อ

แต่เคราะห์ดีมากที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยเนี่ยค่ะเป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะ

แล้วก็พลิกคว่ำแบบนี้ค่ะ
คือรถสิบล้อที่ออกมาจากซอยเนี่ยก็ไม่ได้ดูด้วยไง
ออกมาคือรถบรรทุกพ่วงเข้ามาทางตรงเนี่ยนะคะ
นี่เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนาทีที่รถบรรทุกพ่วง
หลบรถบรรทุกอีกคันที่วิ่งข้าม ตัดแยกแล้วก็ตัดหน้าอย่างกระทันหันจนพลิกคว่ำ
จุดเกิดเหตุคืออยู่ในพื้นที่ตำบลหนองเสือช้างอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่นายเกรียงไกรศรีเย็น
เป็นคนขับรถพ่วงที่บรรทุกอิดมวลเบามาเต็มคันรถค่ะ
มาจากสี่แยกหนองเสือช้างมุ่งหน้าปลวกแดงระยอง
เส้นดังกล่าวเนี่ยลักษณะของเส้นทางเนี่ยคือมันเป็นทางลงลงเนินแอ่งกระทะ
เกรียงไกรก็เลยบอกว่าได้มีการลดใช้ความเร็วก่อนถึงแยกเล็กน้อย
ได้มีรถบรรทุกคุณผู้ชมตามภาพเลยนะ
เลี้ยวไม่ทันระวังนายเกลียงไกลตอนนั้นพยายามแตะเบรกแล้ว
แต่ไม่อยู่จริงตัดสินใจหักหลบลงไปข้างทาง
เพื่อไม่ให้ไปชนกับรถบรรทุกสิบล้อ
ทำให้รถของตัวเองเสียหลักพลิกตะแคงลื่นไปกับถนน
รถเนี่ยก็ได้รับความเสียหายส่วนอิดมวลเบาที่บรรทุกมาด้วย
กระจัดกระจายเต็มท้องถนนเลยค่ะ
และที่สำคัญกิดขวางการจราจร
แต่เอาล่ะเคราะห์ดีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนขับรถบรรทุกสิบล้อที่ประสบเหตุเนี่ยนะคะ
คนขับก็คือนายรุษสารนัทธี
บอกว่าถือว่าเป็นความโชคดีที่ตัวเองก็ขับมาไม่เร็วด้วย
ประกอบกับคนขับรถพ่วงสามารถหักหลบลงข้างทาง

เขาบอกแบบนี้นะคะบอกว่าอยากให้มีสัญญาณไฟตรงจุดนี้เนี่ย
จริงแล้วก่อนที่จะไปโทษคนอื่นดูตัวเองด้วยนะ
เพราะว่าต้องดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังให้ดี

เอาล่ะเรื่องของสัญญาณไฟแดงก็เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ
ส่วนปัญหาต้นเหตุเราเองคนขับรถ
ต้องมีจิตสำนึกในการขับรถด้วยเพื่อความปลอดภัยมากกว่านี้นะคะ